เพราะว่าจากการแถลงของคุณหมอเบิร์ตนะฮะ
แพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์นะครับ

ที่เปิดเผยออกมาถึงยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ
มีการพูดถึงกรณีคลัสเตอร์ของมะตูมด้วยนะครับ

ก็คือมีผู้ติดเชื้อในคลัสเตอร์ของดีเจมะตูมเนี่ยรวมทั้งหมด ยี่สิบสี่ รายแล้วนะ แต่คุณหมอ ค่ะ
ร์ตเปิดเผยบอกว่ามีอีกสองรายแต่นี่ข้อมูลอย่างไม่
ทางการยังไม่ได้มีการแถลงแต่มีสองรายแน่
ที่ติดเพิ่มจากคลัสเตอร์มะตูม

ในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่วันนี้มีการแถลงกันนะครับสองรายเนี่ยก็ต้องรอว่าทางสบคทางกรุงเทพมหานคร
ใช่แล้วก็นอกจากนี้หมอเบิร์ตก็บอกด้วยนะคะบอกว่าตอนนี้มันเกิดเป็นปรากฏการณ์ไงคุณ
ปรากฏการณ์สังคมลงโทษแต่ก็ย้ำนะอยากให้ได้ติดตามข่าวเนี่ยโดยที่ไม่ใช้อารมณ์
ใช่นะฮะแล้วก็ใช้เหตุการณ์มาเรียนรู้ปรับปรุงนะฮะแล้วก็สบคก็มีการเนี่ยเอาอะไรนะเขาเรียกอะไรคุณเนี่ยเพจเนี้ย มาให้ประชาชนได้ดู ค่ะ
นี่คือ ยี่สิบสี่ คนเดิมที่ติดเชื้อจากคลัสเตอร์ของดีเจมะตูม
ถูกต้องอันนี้เป็นข้อมูลวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะคะ
ส่วนอีกสองคนใหม่มันจะออกมาอย่างเป็นทางการก็น่าจะพรุ่งนี้แหละนะครับ
แล้วมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงในคลัสเตอร์ของมะตูม๑๑๓รายมีผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำอีกห้าสิบสามราย
เขาบอกที่น่ากังวลคือแต่ละคนให้ข้อมูลไม่สอดคล้องกันเลย
ทั้งที่ไปสถานที่ใกล้เคียงกันก็ทำให้ข้อมูลเหล่านั้นนะฮะพอกรมควบคุมโรคได้มา

ใช่ค่ะมันก็เลยส่งผลไปสู่การปรากฏเผยแพร่ไทม์ไลน์ที่มันอาจจะสับสน

บอกว่าอยากให้คนที่ติดเชื้อให้ข้อมูล
เพื่อที่จะเอาข้อมูลมาใช้ในการควบคุมโรค

เดี๋ยวมันจะควบคุมโรคไม่ทันการ